ผิดหวังทั้งในภาพที่มันออกมาแล้วก็ แน่นอนครับหลังจากนี้คงต้องไปไล่เรียงแล้วก็หาคำตอบนะครับว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทั้งที่ภาพในศึกโดฮาครับมันดีมากๆคงไม่ต้องมาหาคนผิดกันหลังจากที่ฟุตบอลแพ้นะครับ
ซึ่งแน่นอนแหละครับเราอย่าไปหลอกตัวเองกันเลยว่าเราไปยากในทันทีทันใดกับภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ในนัดชิงชนะเลิศที่เจอกับอินโดนีเซีย
แต่ในเชิงโครงสร้างที่เล่นฟุตบอลแบบเป็นระบบ เราสามารถที่จะมองเห็นภาพมันได้จากศึกโดฮาครับก่อนหน้านี้ แต่มันไม่เกิดขึ้น
ทำไมกราฟความฟิตของนักเตะ
มันถึงค่อยตกลงตกลงจนถึงนัดชิงชนะเลิศ
นั่นคือเรื่องแรกที่เราต้องคุยกันในวันนี้นะครับ
ผลการแข่งขันผมว่าทุกคนคงเห็นจากไฮไลท์ไปแล้วนะครับว่า
จุดเริ่มต้นของการจัดสิบเอ็ดตัวจริงก็มีที่มาที่ไป
ก็คือว่านักเตะที่ควรจะลงเล่นกลับไม่ได้ลงเล่น
คำถามอยู่ที่โค้ดระอิสระศรีทะโรแน่นอนนะครับ

หรือเป็นตัวจริงตัวหลักที่เล่นได้ดี
ซึ่งก็เป็นแกนหลักจากชุดโดฮาครับที่ไปเล่นอุ่นเครื่องมา
วันนั้นเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่ามันก็เหมือนภาพลวงตานั่นแหละว่า
เมื่อผลงานดีทุกคนก็จะรู้ว่าเราสามารถเล่นฟุตบอลเป็นระบบได้แต่ว่า
ไปเล่นในเวทีเอเชียเรารับและก็โต้แต่เรากลับมาในเวทีอาเซียนเราต้องบุกเขา
และจะมีโอกาสได้โต้เนี่ยน้อยมากนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละส่วนใหญ่จะครองบอล
มันก็เป็นวิธีการที่ต้องผ่านไปให้ได้แต่ มันก็มีเรื่องของปัจจัยแวดล้อมหลายอย่าง
ที่ทำให้ทีมชุดนี้ไม่ประสบความสำเร็จ การออกสตาร์ทสิบเอ็ดตัวจริงแบบนั้น
เอาสภาพคนที่มีร่างกายสมบูรณ์กว่าตัวหลักลงไป ก็วัดใจแหละครับว่าในช่วง สิบห้า นาทีแรก
อินโดจะนำเราหรือเปล่าและสุดท้ายเราผ่านจุดนั้นไปไม่ได้เพราะว่าเขามานำและเขานำจากลูกที่เราเตรียมไปแล้วคือลูกทุ่ม
ซึ่งลูกทุ่มเป็นจังหวะที่อินโดได้ประตูเยอะมากในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
หลังจากที่โดนลูกทุ่มความมั่นใจของอินโดมาแน่นอน เพราะว่าจุดพวกนี้ทุกทีมรู้ครับว่าเขาทำแน่ แต่ไม่สามารถจัดการได้แล้วก็เสียประตู
เมื่ออินโดรู้ว่าตัวเองขึ้นนำปั๊บพื้นที่ในการเล่นของทีมไทยถ้าไม่มีแล้วครับเขาก็ถอยลงไปรับแล้วรอจังหวะโต้ซึ่งเป็นแผนที่เขาต้องการ
ทีมไทยพยายามจะบุกแล้วแก้เกมทันทีนะครับนั่นคือที่มาที่ไปแก้เกมเอาตัวหลักที่คิดว่าต้องใช้ปีกธรรมชาติแล้วเพราะช่วงก่อนนั้นเราเน้นเกมรับจากสองฝั่งมากจนเกินไป
พอเราพลาดแล้วเสียประตูลูกหนึ่งเชื่อว่ายังตามทัน แต่หลังจากนั้นมันมีลูกสองซึ่งลูกสองนี่มีประเด็นนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นที่มาที่ทำให้ทีมสตาฟของทีมชาติไทยอาจจะไม่พอใจเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงนะครับว่าอันไหนผิดอันไหนถูกก็ว่ากันไปแต่ไทม์ไลน์ของเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ
ลูกสองที่อินโดได้เนี่ยมันเป็นจังหวะ ที่พูดถึงเรื่องของสปิริตในเกมเลยแล้วกัน เป็นจังหวะที่ของเขาเจ็บ เราหยุดเล่นให้ ผู้ตัดสินก็ drop บอลให้กับทางอินโดนะครับซึ่งคนนี้อินโดต้องเตะทิ้งคืนให้เราถ้าพูดถึงเรื่องของน้ำใจนักกีฬาเพราะว่าในจังหวะที่เขาเจ็บเนี่ย เราหยุดเล่น แต่ประเด็นคือเขาเตะช็อตนั้นเนี่ย

เราปล่อยเพราะคิดว่าลูกนี้เขาเตะทิ้งให้
เพื่อให้เรากลับมาเข้าสู่การเล่นใหม่
อันนี้คือคำถามที่ยังไม่แน่ใจแต่สุดท้ายอะ

อันนี้คือเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังเป็นคำถามอยู่ว่า
สุดท้ายอินโดเลือกเล่นใช่ไหมแล้วมันก็ได้ประตูแล้วสุดท้ายเนี่ย
ทางฝั่งของทีมไทยก็ออกมาให้สัมภาษณ์แน่นอนโค้ชอะ
บอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นแต่หลังจากนั้นครับ
มันก็มีความผิดพลาดตามมาด้วย พอเราเสียลูกสองปั๊บ
เราต้องเอาคืนเรากลับเข้าสู่เกมได้นะครับ
ถ้าพูดถึงข้ามช็อตไปประตู สองสอง ซึ่งเกือบแล้วนะครับ
เกือบที่จะจบเกมใน เก้าสิบ นาทีแล้ว แต่มันมีการต่อเวลา
ช่วงทดเจ็บมาเล็กน้อยแล้วเราก็มาได้ ช่วงนั้นเนี่ย
มันมีการทดเวลากันเพิ่มมาพอสมควรนะครับเพราะว่า
เวลารวมกันเนี่ยผมจะให้ผิดเนี่ย
ประมาณสักห้าหกรอบได้เป็นสิบนาที
ทีมไทยเสียความต่อเนื่องตรงนั้นไปซึ่งทางอินโดก็ไม่ผิด

ถ้าเป็นเราบางจังหวะเราอาจจะทำเหมือนกันนะครับ

สิ่งที่ต้องพูดกันอีกหนึ่งประเด็นก็คือว่า

เขาเนื้อเป่านกหวีดยาวจบเกมแล้วเขาก็วิ่งเข้าไปดีใจในสนาม
เพราะคิดว่าเขาชนะทีมชาติไทยแต่จริงไม่ใช่ครับ
ผู้สินก็ต้องการมาว่าเฮ้ยมันยังไม่จบการแข่งขัน

จนเป็นที่มาว่านั่นแหละคือปัญหาช็อตที่สองครับ
ก็มีช็อตที่เยาะเย้ยกันซึ่งอินโดก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่า
ภาพนี้อาจจะไม่ได้มีให้เห็นแต่จากคำบอกเล่าของคนที่นั่นเนี่ย
เขาก็บอกว่าอินโดก็ไปเยาะเย้ยไทยช็อตนั้นก่อนเพราะคิดว่าจบเกมเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นคือชนวนที่ทำให้มันเดือดนะครับในช็อตแรกเหมือนกัน
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นครับมันก็เกิดการเอาคืนกันแน่นอนแหละ
หลังจากที่เราตีเสมอ สองสอง ลูกยิงของยศกรบุรพา
มันก็เป็นภาพที่เห็นกันโดยทั่วไปไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศนะครับ
ก็ทั่วอาเซียนแล้วแล้วก็จะทั่วเอเชียทั่วโลกเหมือนกัน
กับภาพแบบนี้หลังจากที่เรายิงตีเสมอ สองสอง
ระเบิดอารมณ์แน่นอนเพราะกดดันมาทั้งเกมเล่นก็ไม่ดีนะครับ
ต่อบอลก็ไม่ค่อยได้แต่มาได้ประตูตีเสมอ
เพื่อเอาตัวรอดไปสู้ต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษ
แต่สิ่งที่เราเห็นอันนี้ว่ากันตามหลักเลยนะครับ
ไม่ว่าอินโดจะยั่วยุก่อนหรือเปล่าอะไรก็ตามแต่มันคือจังหวะที่ผ่านแล้วจบไปแล้วไอ้จังหวะนี่แหละครับ มันคือจังหวะที่ทุกคนตั้งคำถามว่า ถ้านักฟุตบอลนำ
ไปไม่เป็นไรแต่สตาฟนำไปเป็นคนแรกเนี่ยนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ นะครับ
อันนี้คือวุฒิภาวะ อันนี้คือการควบคุมอารมณ์ที่ต้องดีกว่า
น้องนักฟุตบอลไม่งั้นคุณจะเอานักบอลอยู่ได้ไง
แล้วคุณไปเปิดแบบนั้นเนี่ย เสียราคากันไปใหญ่นะครับ
พอโดนต่อยเสร็จปั๊บทุกอย่างมันก็อีลุงตุงนังครับ
ตอนนั้นเนี่ยควบคุมสติอารมณ์กันแทบจะยากแล้วนะครับ
น้อยคนมากนะครับที่จะควบคุมอารมณ์
ในการที่จะหยุดจังหวะปัญหาตรงนั้นซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน
ในภาพก็จะเห็นนะครับหลายคนที่ เข้าไปห้าม
หนึ่งในนั้นก็มีโจทานเข็มดีที่เห็นในภาพอยู่นะครับ
ไปห้ามในช็อตนั้นแต่ว่า ช็อตก่อนหน้านั้นเดี๋ยวก็ต้องพูดกันนะครับ
ในจังหวะที่ ทำให้เพื่อนต้องเหนื่อยหนักกัน
กับการที่ต้องโดนใบเหลืองแดงของหลายคนนะครับ
คือนี่คือปัญหาที่มันเข้ามาถาโถมในเกมเกมเดียว
สิ่งที่จะต้องบอกก็คือว่าแน่นอนแหละครับ
ซีเกมของเราผิดหวังสามสมัยติดแล้วนะครับ
กับการที่หวังจะคว้าเหรียญทองแต่เราก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย
สองสมัยหลังครับรวมครั้งนี้ด้วยเราเข้าชิง
แต่เราก็แพ้ไปในที่สุด

โดยเฉพาะสตาฟนะครับ
ทั้งนักกายภาพแล้วก็คิดแมน

ออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับโอกาสนี้รอดยากมาก
กับสตาฟที่เข้าไปต่อยนะครับ
ซึ่งแน่นอนผมก็ไปดูชื่อมาเนี่ย
ในโซเชียลเขาบอกว่าเป็น นายตำรวจถูกไหม
ซึ่งจากข้อมูลก็เป็นจริงนะครับ
แล้วในภาพอันนี้ไม่สมควรอย่างแรงที่เราไปทำเขา
เนื่องจากว่าเขาจะเข้าไปห้ามครับ

มันมีอีกคู่หนึ่งคือที่เป็นสตาฟด้วยกัน
อันนั้นเขาก็วิ่งเข้าไปยั่วเราก่อน
ก็เป็นการเอาคืนซึ่งกันและกันก็พิจารณากันไป

แต่ว่าผู้ใหญ่ที่เขาเข้าไปห้ามแล้วเขาต้องโดนต่อย

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเองก็รับไม่ได้
ตอนนี้เราทำคลิปกันเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการตัดต่อหน่อย
อาจจะออกไม่ได้เรียลไทม์มากนัก
แต่สมาคมก็มาแถลงการในช่วงสายแล้วนะครับ

กับอินโดนีเซียในซีเกม
แล้วก็ การแข่งขันนัดนี้เนี่ย
สมาคมเชื่อว่าทีมชาติชุดนี้สามารถผ่านเข้ารอบชิง
รูปแบบการเล่นที่ยังสามารถพัฒนาต่อไปได้
แม้จะคว้าเหรียญเงินในซีเกมอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
แต่นักกีฬาสตาร์ฟโค้ดก็ตั้งความหวังเอาไว้
ฟุตบอลก็คือกีฬาที่จะต้องมีผู้ชนะผู้สมหวังแล้วก็ผู้แพ้
ที่ต้องกลับมาแก้ไขเพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนกลับไปแข่งขันใหม่
นอกเหนือจากผลงานของทีมชาติและสมาคมขอแสดงความผิดหวังต่อเหตุการณ์
การทะเลาะวิวาทที่มันวุ่นวายนอกสนามที่เกิดขึ้นในช่วงการแข่งขัน
ซึ่งมีรูปภาพปรากฏออกมาสู่สายตาผู้ชมทั้งในสนามและแฟนบอลทั่วโลก
ก็สร้างความเสียหายให้กับภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยแน่นอนนะครับ
เขาก็เขียนมาแหละว่าสตาฟต้องเป็นบุคลากรที่ต้องรู้จักรักษาภาพลักษณ์ในฐานะตัวแทนของคนไทย
ต้องตระหนักถึงการมีวุฒิภาวะมีความอดทนต่อสิ่งยั่วยุ
มีการคุมอารมณ์ที่ดีภายใต้การแข่งขันที่กดดันสูงนะครับ
เพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วนและจะมีบทลงโทษเด็ดขาด
ความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งกระบวนการดังกล่าว
จะเริ่มทันทีหลังจากเดินทางกลับถึงไทยนะครับ
ก็แน่นอนแหละออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ข้อความที่ผมเน้นไปก็คือเรื่องของบทลงโทษนะครับ
ซึ่งแน่นอนคนทำก็ต้องรับผิดชอบไม่ว่าใครจะเริ่มก่อนเริ่มหลังใครยั่วยุก่อน
แต่ภาพที่ออกมามันเสียหายภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ
กลับมาครับ เรื่อง ของจุลธานเข็มดีที่หลายคนเนี่ยถามมันเข้ามาเยอะพอสมควร
ว่า จะเลิกเล่นทีมชาติชุดยูยี่สิบสามปีจะเป็นเกมนัดสุดท้ายของเขา
อันนี้คือรีไทยทีมชาติก็ทำได้นะครับแต่ต้องหมายความว่าไม่เล่นสักชุดเลยของทีมชาติ
แต่อันนี้แค่อยู่ยี่สิบสามปีมันก็มีปมอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับ
ก็บอกกันมาหลากหลายก็ต้องไปประเมินกันเอง
ว่าเจ้าตัวอาจจะรู้สึกน้อยใจทีมชาติหรือเปล่าที่อาจจะไม่ยอมรับเขานะครับ
หรือว่าอาจจะเข้ากับเพื่อนไม่ได้ หรือว่าบางทีเขาอาจจะรู้สึกผิดหวัง
กับการทำงานของทีมชาติไทยที่อาจจะดูแล้วไม่เป็นมืออาชีพในมุมเขา
ซึ่งนี้ผมก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงในมุมเขาเป็นยังไงเขาก็ต้องออกมาพูดนะครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยผมบอกว่าเขาก็ต้องรับให้ได้เหมือนกัน
เพราะว่าผลงานตรงนี้มันก็ผิดหวังแล้วทุกคนแพ้ทุกคนก็รู้สึกว่าทำเต็มที่แล้ว
คุณมีสิทธิ์ทำได้ครับแต่ช่วงเวลาที่คุณทำมันไม่เหมาะสม
ในช่วงก่อนเกมการแข่งขัน คุณกำลังต้องโฟกัสกับนัดชิงชนะเลิศ
และคุณโพสต์แบบนั้นเนี่ย มันไม่สามารถคิดไปในแง่อื่นได้
นอกจากว่าคุณมีปัญหาภายในทีมหรือเปล่าหรือทีมมีปัญหากับคุณ
จนทำให้คุณตัดสินใจที่จะโพสต์ทันทีโดยที่ไม่รอให้จบเกมการแข่งขัน
มันจะดีกว่าหรือเปล่าครับถ้าเกิดว่าคุณโพสต์หลังจบเกม
หรือคุณประกาศต่อหน้าสื่อหลังจบเกม

ของคุณว่าคุณเล่นเต็มที่ แต่ว่าไม่สามารถพาทีมไทยประสบความสำเร็จ
หรืออาจจะคว้าเหรียญทองก็ยิ่งดูดีครับมันจะกลายเป็นว่า

มันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้นักกีฬาคนอื่นเสียสมาธิแน่นอนครับ
แต่ผมเห็นนะครับว่าสิ่งที่เขาทำในสนามกับใบเหลืองใบแรกเนี่ย
ผมบอกเลยว่ามันเป็นเส้นบางระหว่างความมั่นใจในตัวเองสูง
ซึ่งเหมาะสมกับทีมชาติไทยที่อาจจะขาดนักเตะใน character นี้
แต่นี่คือฟุตบอลสี่เกมที่มันมีรายละเอียดมากกว่าครับ
คุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองเป็นสองเท่า

ซึ่งโจทานก็ก้าวข้ามไม่ได้อยู่ดีครับ

ก่อนหน้านี้ในเกมนัดเปิดสนาม

โจทานก็โดนใบแดงนะครับ

ก็ต้องไปสะท้อนกลับไปแล้วลองนึกภาพกันดูนะครับ
ว่ามันเกิดจากเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของเขาเลยใช่ไหม

ใบที่สองเนี่ยผมเข้าใจเป็นการตัดจังหวะ

กับจังหวะฟาวที่บางจังหวะ
เราควรจะ ได้ฟาวจากเขา

ภาพหลังจากนี้ครับ ที่ต้องคุยกันหน่อยก็คือ
หรือว่าแม้แต่ผมเองเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่ามันเป็นการ
คือมันมีภาพให้เห็นนะครับว่าณตอนนั้นเนี่ย
การมอบเหรียญรางวัลเหรียญเงินเนี่ยก็เป็น ผู้บริหารของวงการกีฬาไทยนะครับ
ทางดรก้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ทั้งคุณธนาชัยประสิทธิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
ผมไม่รู้ว่าโจทารู้จักหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยด้วยความที่เห็นตรงนั้น
เสื้อที่คุณใส่ก็คือเสื้อทีมชาตินะครับแจ็คเก็ตที่คุณเห็นที่ผู้บริหารใส่อยู่
มันก็เป็นของทีมชาติไทยมันต้องมีทงมีอะไรอยู่แล้ว
แล้วคุณเดินไปถึงเนี่ยเขาจะให้ของที่ระลึกทั้งตุ๊กตาแล้วก็เหรียญรางวัล
แต่คุณหยิบออกไปโดยที่ไม่รับผ่านมือเขา มันก็เหมือนไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นคือหนึ่งแล้ว
แล้วคุณเอาของที่ระลึกกับเหรียญพวกนี้เนี่ย ไปคว่าง ส่งให้กับแฟนบอล
ก็ต้องคุยกันแล้วก็พูดกันตรงนะครับว่า แบบนี้นักกีฬาต่างประเทศก็เคยมีทำนะครับ
ก็เคยมีทำบอกไว้ก่อน ซึ่งโจนาธานอาจจะไม่ได้เข้าใจธรรมเนียมหรือไม่ได้คิดอะไร
แต่ผมจะบอกว่าสำหรับนักกีฬาทีมชาติมันคือเกียรติประวัตินะครับ
มันคือสิ่งที่ทุกคนอยากติดและคุณได้โอกาสตรงนี้
ภาพลักษณ์ก็สำคัญในการที่คุณจะเก็บอารมณ์ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็ตามตรงนั้น
คุณไม่ได้เซ็งคนเดียวครับ คุณไม่ได้เครียดหรือผิดหวังที่คุณแพ้
ทุกคนก็ผิดหวังเหมือนกันและที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดง
มันมีความหมายในการไปต่อในเส้นทางอาชีพของทุกคนอยู่แล้วครับ
คว่างของไปอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนแหละครับ
คุณอาจจะคว่างให้แฟนบอลในมุมที่ คุณบอกว่าเออให้เป็นของที่ระลึก
มันคือของที่คุณสมควรได้รับเพราะเขาทำให้กับนักกีฬา

นี่คือเรื่องที่ผมมองว่าไม่สมควรแล้ว
กลายเป็นว่าทางฝั่งเจ้าภาพเขาก็มองว่าเราไม่ให้เกียรติเขากับของที่เขาทำมา
เพราะมันมีความหมายที่เป็นสัญลักษณ์ของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
เอาไม่เอาก็เก็บไว้ในใจหรืออาจจะทิ้งไว้ตรงไหนก็ว่ากันไป
แต่ภาพที่คุณทำออกมาในสาธารณะมันไม่ได้ส่งผลดีกับหนึ่งตัวคุณ
ภาพลักษณ์ของทีมชาติและสามเจ้าภาพ
ซึ่งแน่นอนครับมันก็มีกระแสในโซเชียลมีเดีย
ซึ่งที่ผ่านมากัมพูชากับไทยในการโจมตีในโซเชียลมีเดีย
ผมว่าบางเหตุการณ์ก็เป็นสิ่งที่ พูดกันตามหลักเลยคือ
มันก็พวกมากลากไปทะเลาะกันแบบไร้เหตุผล
แต่อันนี้ก็ต้องฟังกันว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรจริงนะครับ
เคสของจุรทานก็ชัดเจนว่าเขาหยุดแน่นอน
สำหรับการเล่นทีมชาติแต่สัมภาษณ์ในช่วงแรกเนี่ย
ก็สัมภาษณ์แบบว่าไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้ว
แต่พอช่วงท้ายของสัมภาษณ์เนี่ยถ้าใครฟังเต็มเนี่ย
ก็จะรู้ว่าเขาจะขอพักประมาณ สองสาม ปี
แล้วเดี๋ยวจะดูอีกทีว่าถ้ามีโอกาสก็จะกลับมา
เอาตรงเลยนะครับเอาให้ชัวร์สักเรื่องหนึ่งก่อน
จะเอาแบบไหน ถ้าเกิดว่าอยากจะกลับมาเนี่ย

เพราะผมบอกเลยว่ามันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลัง
เจ้าตัวก็คงต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในแคมป์ครั้งนี้
และในช่วงที่เหลือประมาณสักเจ็ดคน
ตอนที่ฉัดมงคลเจ็บจนแทบจะตะคิวขึ้นทั้งตัวเนี่ย

ทุกคนพยายามเล่นแล้วแล้วก็สู้แล้ว
แต่มันไม่ไหวจากสถานการณ์ที่มันอิลงตุงนังไปหมด
จากเหตุการณ์ทั้งในและก็นอกสนามนะครับ
เรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือการโพสต์ของคุณฮั่นมิตติติยภัยรัตน์นะครับ

เป็นข้อบอกว่าอยากจะพูดสองประเด็น
หนึ่งคือเรื่องของการเป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่งขันกีฬา
แต่ไม่สามารถทนแรงกดดันและควบคุมอารมณ์ได้
สตาฟทีมงานซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์

หรือไปเยาะเย้ยคู่แข่งถึงเขตเทคนิคของอีกฝั่งก่อน
ก็ไม่ทราบว่าการจัดการในเชิงโครงสร้างของทีมชุดนี้
ใครรับผิดชอบ จะเอาแค่เรื่องการควบคุมพฤติกรรม
ไม่นับเรื่องของผลการแข่งขันก็ ต้องขอให้ออกมาแถลงการ
ชี้แจงพร้อมบทลงโทษนะครับซึ่งล่าสุดสมาคมก็แอคชั่นออกมาแล้ว
แต่นี่คือคุณท่านโพสต์ก่อนหน้านั้นนะครับ
เขาก็บอกอีกว่าตอนนี้ภาพบอลไทยกำลังจะกลับดิ่งลงเหวสุด
แล้วก็ย้ำเสมอว่าการแข่งขันซีเกมเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่าง
มันคือเวทีที่ใช้เพื่อเรียกประสบการณ์ความสัมพันธ์ในทีม

การที่ผู้ใหญ่หลายคนมาใส่ความกดดันแล้วเอาความสำเร็จ
ในการเป็นแชมป์เพื่อใส่เป็นเกียรติประวัติของตัวเองก็ไม่ผิด
แต่เราควรมองข้ามไปแล้วได้ไหม
ทั้งการกินเวลาของการแข่งขันนักกีฬาในลีก
เข้าใจมากว่าเด็กทุกคนเนี่ยพร้อมต่อยอดไปชิงแชมป์เอเชียไปโอลิมปิก
แต่ถ้าเกิดไม่ชัดเจนเรื่องของบทลงโทษ
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีมสตาฟเราไปไม่รอด
ก็ชัดเจนนะครับว่าสตาฟเนี่ยจะต้องมีการทบทวนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
เพราะดูแล้วภาพที่ออกมาเอากันไม่อยู่ครับเรื่องของการควบคุมอารมณ์
เพราะเอาผู้ใหญ่ไปคุมเด็กแต่ผู้ใหญ่วิ่งนำไปซะเอง
นี่คือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ
ประเด็นที่สองเนี่ย คุณฮั่นพูดมาก็อาจจะยึดโยงกันไปนะครับจากเรื่องของทีมชาติหน่อย
คือสุดท้ายเนี่ยเนื้อหาสำคัญก็คือทวงเงินค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนี่แหละครับ

แต่เรื่องสำคัญที่สุดเนี่ยมันคือเรื่องของทีมชาติที่เป็นสารตั้งต้นทุกอย่างนะครับของสาระบบในการพัฒนาฟุตบอลไทย
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของมูลค่าการตลาดเนี่ย
บอลทีมชาติถือว่าเป็นหัวหอกที่จะต้องสร้างมูลค่าการตลาด
ผลงานทีมชาติดีในหลีกคนก็สนใจ
เพราะที่ผ่านมาเราพิสูจน์ให้เห็นกันมาแล้วว่าทุกครั้งที่มีบอลทีมชาติ
เราจะเห็นคอมเมนต์ของคนที่ติดตามบอลทีมชาติแล้วก็แน่นอนล่ะครับ
เมื่อบอลแพ้มันก็จะมีกระแสถาโถมเข้ามา
เพราะบอลทีมชาติเนี่ยเป็นบอลที่หลายคนมีโอกาสได้ติดตามพร้อมกันในองค์รวมส่วนใหญ่
แต่ว่าในบอลลีกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีคนติดตาม
แล้วก็ไม่รู้ที่มาที่ไปว่านักเตะแต่ละคนเป็นยังไง
ทำไมถึงถูกคัดมาเล่นทีมชาติในชุดนี้

ก็คือเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนกันยายน
จริงยังพอมีช่วงเวลาที่ดีในการเตรียมทีมให้น้องนะครับได้มาเรียนรู้ความผิดพลาดตรงนี้
แต่ที่แน่เนี่ยนะครับ มันไม่มีอะไรที่ถูกใจทุกคนในหมด

แต่สิ่งที่พลาดก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อะไรที่เป็นเนื้อร้ายก็ต้องตัดทิ้งออกไป
เพื่อให้ทีมชาติเดินต่อตามวิถีที่สร้างมา
เพราะตอนที่สร้างมาในจุดเริ่มต้นมันค่อยดีขึ้นมาแล้ว
แต่ตอนนี้มันกำลังจะพังทลายลง
จากอารมณ์ชั่ววูบของทั้งนักเตะบางคนแล้วก็สตาฟโค้ช
ที่ทำให้เกิดภาพแบบนี้ออกมากับฟุตบอลไทย
ที่คนที่เพิ่งมาดูหรือเคยดูแล้วแล้วเบื่อก็จะบอกว่าบอลไทยไปมวยโลกบางทีมันเจ็บช้ำนะครับคำนี้กับคนที่
สื่อมวลชนของฟุตบอลไทยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากได้ยินคำนี้
เพราะว่าภาพแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักหรอกครับ
แต่มันมักจะไปเกิดในเวทีทีมชาติกับฟุตบอล
ที่ยังไม่ได้ก้าวข้ามกับทีมชาติชุดใหญ่
ก็จะควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้แบบนี้แหละครับ
ยังไงก็ต้องตามกันต่อนะครับว่าบทลงโทษจะออกมาเป็นอย่างไร
เด็ดขาดขนาดไหนสำหรับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ทั้งหมดครับคือเคลียร์ริมเส้นสี่เกมปิดฉากเรียบร้อยนะครับ
ก็เศร้าหน่อยที่ฟุตบอลชายของเรานั้นไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้
แต่ว่าเราจะกลับมาลุ้นกันต่อในรายการต่อไปที่ใหญ่กว่านี้นะครับ
แล้วก็หวังว่าภาพแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ
ซึ่งคิดซะว่าทุกอย่างที่ออกมาเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ
แต่ที่แน่เนี่ยเราจะได้เห็นนะครับการผ่องถ่ายและเปลี่ยนแปลงทีมชุดนี้แน่นอน
เพราะชัดเจนแล้วนะครับว่าบางคนก็สมควรได้รับการไปต่อ
บางคนก็ไม่สมควรที่จะได้รับการดูแลหลังจากนี้
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเคลียร์เส้นถามจริงตอบตรงนะครับ
หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ